เปิดฉากมาเตะสูงก่อนเลยครับโอ้ยังดีครับที่มือขวาไม่ตกครับ
แต่ล้มทั้งยืนเลยครับทางด้านมาเฟียขาว ตบด้วยหมัดขวาก่อนครับแล้วเติมด้วยซ้ายสูงของทางด้านครับ
ดูนะครับแต่นี่ครับต้นยกครับแข้งขวานั้นต้องบอกว่าคมกริบเลยครับมาเฟียขาว
แต่ความต้องบอกว่าความบ้าบินของแสนศักดิ์ครับ
จังหวะกระชากมานะครับแล้วชูดเลยครับด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหโชว์ให้กรรมการได้เห็นชัดเลยครับ
แล้วนี่ครับโอ้โหเดินหน้าเข้ามาแล้วพยายามจะปั้ม